คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีรถเก๋งคันหนึ่งขับแบบว่าโอ้โห
เร่งรีบเหลือเกินขับซ้ายทีขวาทีสุดท้าย
ไปชนนักเรียนหญิงชั้นม ห้า สองคนกระเด็นตัวลอยเลยบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดยังโคม่าหนึ่งนะฮะเหตุการณ์นี้
คนขับรถเก่งเขาบอกว่าน้องสองคนนี้เดินตัดหน้าเขา ค่ะ
แต่เราเห็นคลิปชัดเจนนะฮะว่ารถเก่งคันนี้พยายามจะขับซอกแซกซอกแซกไป
จังหวะนั้นมันคือทางม้าลายน้องเขาเดินข้ามทางม้าลายอยู่แล้วอะ
คุณไปชนเขาแต่คุณไปบอกตำรวจว่าน้อง ตัดหน้าคุณ มันก็ไม่ใช่
ชื่อว่าคุณครูเต้หรือว่าว่าที่ร้อยตีพัฒนกิจพุ่มพิพัฒน์นะฮะ
เพราะอะไร คนขับรถเก่งเขาไปอ้างกับตำรวจว่าน้องอะตัดหน้าตำรวจก็เลยต้องปล่อยตัวชั่วคราวเพราะหลักฐานยังไม่มี
ก็เลยเอาคลิปนี้ไปให้ตำรวจว่าน้องไม่ได้วิ่งตัดหน้าแต่รถเก๋งนั่นแหละที่พยายามปาดคันอื่นแล้วก็ไปชนน้องที่เดินข้ามทางม้าลาย
ต่อมาคนขับรถเก๋งไปมอบตัวแล้วก็ยังอ้างอยู่นะฮะว่าเด็กตัดหน้าตำรวจก็เลยตอนแรกยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
ยังไม่ได้เอาผิดเพราะว่าต้องสอบสวนตามข้อที่จริงก่อนนะฮะอันนี้คือคนขับนะฮะ
จากคลิปแล้วเนี่ยยังมีข้อมูลจากพยานใครบ้างก็เป็นคุณครูแล้วในคลิปจะเห็นว่ามีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเดินพ้นมานิดเดียว
เดินนำไปก่อนก็เลยรอดตายอย่างหวุดหวิดนะฮะยืนยันว่าตอนนั้นเขาสามคนข้ามทางม้าลายอยู่
รถเก่งคันนี้ขับมานักเรียนชายมองเห็นแล้ว
รีบดึงนักเรียนหญิงอีกคนนึงถอยออกมาแต่มันไม่ทันโดนเฉียวชน
คนนั้นน่ะอาการอาการปลอดภัยแล้วแต่คนที่ดึงมาไม่ทันเนี่ย
โดนชนตัวลอยไปอาการสาหัสเลยนะฮะ
ตอนนี้น่าเป็นห่วงที่สุดคือน้องผู้หญิงที่ชื่อว่าน้องมดดำ
ยังอยู่ห้องไอซียูเพราะว่าชนปุ๊บกระเด็นตัวลอย
กระแทกพื้นสมองบวมอะคุณผู้ชมนะฮะ
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมนะครับ
ทีนี้แม่ของน้องชื่อว่าคุณการะเกดบอกว่าตอนนี้น้องยังไม่รู้สึกตัว
แพทย์บอกว่าอาการสมองบวมทั้งสองข้างตัวเนี่ยกระตุกกระตุก
ขยับดิ้นไปดิ้นมาแล้วสุดท้ายเนี่ยที่มันสะเทือนใจแม่คืออะไร
ไงคะ หมอต้องมัดแขนกับขาน้องเอาไว้ ไม่ให้น้องดิ้น
แม่ยอมรับว่าเห็นภาพแล้ว แม่ทำใจไม่ได้
กับภาพที่เห็นกับสิ่งที่เกิดขึ้น ฟังเสียงคุณแม่นะครับ
คุณแม่ได้พูดอะไรกับน้องบ้างไหม
ก็พูด พูดแบบ ให้เขาสู้ๆแล้วก็แบบ พ่อกับแม่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนของทางคดีตำรวจได้คลิปนี้เป็นหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็ปล่อยเป็นไปตามกระบวนการของตำรวจแล้วกันนะ
ครอบครัวเองก็ไม่ได้มีการติดต่อกับคู่กรณีแต่อย่างใดนะฮะแต่คลิปมันก็ชัดเจนแล้วว่ารถเก่งคันนี้เขาขับยังไง
น้องก็ข้ามทางมาลายอย่างถูกต้อง ค่ะ